หลังจากที่เมื่อวานนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นได้นำเสนอเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ที่ได้สูญเสียพี่ชายไปเพราะอุบัติเหตุจากรถบรรทุกอ้อย
คำถามที่ตามมาก็คือทำไมรถอ้อยถึงต้องบรรทุกน้ำหนักเกิน
ทำไมคนขับถึงกล้าที่จะทำอย่างไม่เกรงกลัวต่อเจ้าหน้าที่
ไปติดตามคำตอบได้จากรายงานของทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีครับ ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตามคำร้องเรียนของชาวบ้านในจังหวัดนครราชสีมาให้ตรวจสอบพฤติกรรมของรถบรรทุกอ้อยที่บรรทุกน้ำหนักมากเกินกว่ากฎหมายกำหนด เรียงอ้อยล้นขอบกระบะขึ้นไปสูงและท้ายยื่นจนน่ากลัวจนเกิดอุบัติเหตุกับผู้ร่วมใช้ถนนบ่อยครั้ง
คำตอบในประเด็นการบรรทุกอ้อยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนี้
ทีมข่าวแฝงตัวเป็นเด็กประจำรถ
ติดตามรถบรรทุกอ้อยเข้าไปในโรงหีบอ้อย
ในระหว่างทางได้สอบถามกับคนขับว่า
ทำไมจึงกล้าขับรถบรรทุกอ้อยที่มีน้ำหนักเกินได้
อย่างที่ไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่

ทีมข่าวพบรถบรรทุกเข้าคิวรอชั่งน้ำหนักเข้าโรงหีบแห่งนี้
แต่ละวันไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คัน
หลังจากนำอ้อยส่งเข้าโรงหีบอ้อย
เรียบร้อย พนักงานขับรถจะได้เอกสาร
ใบรับเงินค่าอ้อยใบนี้
สำหรับรถที่ทีมข่าวแฝงตัวเข้าไปด้วย
พบเอกสารระบุน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนด

และระบุข้อมูลว่ามีการหักเงินให้กับ
กองทุนสมาคมชาวไร่อ้อยตันละ สาม บาท
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล
กระทรวงอุตสาหกรรมคาดการณ์ว่าปีนี้
จะมีปริมาณอ้อยจากทั่วประเทศ

เท่ากับจะมีเงินเข้ากองทุนสมาคมชาวไร่อ้อยสูง

มีบางส่วนที่ถูกหักไปให้กับทางตำรวจ
ใช่ ทางตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

จากนั้นทีมข่าวพยายามที่จะขอติดต่อพูดคุยกับ
นายกสมาคมชาวไร่อ้อยสุระนาลี

หัวหน้าสำนักงานสมาคมชาวไร่อ้อยแทน
คือต้องเรียนตรงๆนะครับว่าไอ้เรื่องของการใส่สูงใส่อะไรนี้ก็คือเรื่องของฤดูการเก็บเกี่ยวมากกว่าครับ นะฮะ อืม
ก็คือฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยมันจะมีแค่ช่วงฤดูเดียวครับ เอ่อท่านต้องรู้ว่าระยะเวลาเปิดหีบก็ประมาณเก้าสิบวันไม่เกินร้อยวัน แล้วก็โรงงานน้ำตาลที่จะเปิดหีบแค่ฤดูเดียวเสร็จแล้วก็เกิดว่าเกษตรกรผมต้องเรียนตรงๆว่า ครับ ครับ
แรงงานที่ตัดอ้อยในแปลงในไร่นะครับ
ถ้าตัดเสร็จแล้วเอาขนออกไม่หมดนะครับ

นายวิสรุตผู้พิมายหัวหน้าสำนักงานสมาคมชาวไร่อ้อยสุรนาลี

จังหวัดนครราชศรีมา ให้เหตุผลที่ต้องบรรทุกอ้อยครั้งละมากๆ
จนเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนั้น
เพราะช่วงฤดูการอ้อยมีระยะเวลาสั้น
หากไม่นำผลผลิตส่งเข้าโรงหีบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง

กดให้ราคาอ้อยต่ำลงไปด้วย
และหากบรรทุกในปริมาณที่น้อย
ก็ต้องแบกภาระต้นทุนค่าขนส่ง
ขณะที่ประธานสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยระบุว่า
สามารถเพิ่มเที่ยวได้โดยไม่ขาดทุน
จริงต้นทุนของการบรรทุกเนี่ยโดยสภาพทั่วไปเนี่ย
ระยะทางเนี่ยถ้าคิดคำนวณกันเนี่ยนะครับ
มันจะคำนวณกันอยู่ที่กิโลเมตรละต่อบาทห้าสิบ
แล้วเราก็เอามาคูณด้วยน้ำหนักบรรทุก
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเหลืออยู่อีกเที่ยวสองพันกว่าบาท
ทีนี้ในกลุ่มของตรงนี้นั้นเนี่ย
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในอัตราของตรงนี้

เมื่อสอบถามประเด็นเงินที่หักเข้ากองทุนสมาคมชาวไร่อ้อย
ว่ามีการจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่ออำนวยความสะดวกเปิดเส้นทาง
ให้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้อย่างที่เห็น
ทางสมาคมไล่อ้อยให้คำตอบว่า
เป็นการหักเงินไปตามพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาล

ศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง
จุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาล
พักนี่เราสถานีตำรวจที่เราไปสนับสนุน

จุดบริการประชาชนพวกทีวีพวก อุปกรณ์สื่อสารพวกกรวยอ่า
กรวยที่ตั้งในจุดตรวจอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สนับสนุน
จากคำยืนยันว่าเงินที่หักไว้เข้ากองทุนสมาคมชาวไร่อ้อย
ถูกนำไปพัฒนาและซ่อมแซมถนนที่ชำรุด
ทีมข่าวย้อนลงพื้นที่เพื่อสำรวจและพูดคุยกับชาวบ้าน
ประสบปัญหาความเดือดร้อนในครั้งนี้
ติดตามได้ในไทยรัฐเจาะประเด็นพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน